ดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ที่กระบี่นะคะ
ชาวกระบี่ร้องเรียนมาโดยเฉพาะคนที่ใช้รถใช้ถนน

ขับถึงแยกไฟแดงกระบี่เขาทองตอนค่ำเนี่ยปรากฏว่า
สี่แยกตรงนี้ค่ะมันเป็นไฟแดงทั้งสามเส้นเลยค่ะ
ก็วัดใจกันค่ะไม่รู้ว่าฝั่งไหนจะได้ไปก่อน
เพราะว่ามันกระพริบทั้งสามเส้นเลยค่ะ

นี่แหละค่ะคลิปที่ผู้ใช้รถใช้ถนน
กระบี่บันทึกเอาไว้กลางดึกของวันที่สามสิบตุลาคม

เพราะว่ามันแดงหมดสามด้านเลยค่ะ
ภาพของไฟแดงทั้งสามจุดเป็นสีแดงทั้งหมด
คนใช้รถใช้เส้นทางก็งงสิคะ
จอดติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นทุกคันเพราะมันไฟแดง
ใช่ไหมคะสุดท้ายพอเห็นว่าอ้าวสามทางนี่เป็นแดงหมด
ก็เอาไงดีล่ะฝั่งไหนจะไปก่อนดี
ก็จดจ้องกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปถามเจ้าของคลิปค่ะบอกว่ากลางดึก

ก่อนหน้านี้ขับรถใช้เส้นทางนี้ทุกวัน
ช่วงกลางวันไฟแดงไฟเขียวมันก็เปิดปิดตามปกตินะคะรถก็ไปได้ตามสัญญาณไฟ
แต่พอหลังสามทุ่มทุกคืนมันเป็นไฟแดงสามฝั่ง
เพราะฉะนั้นรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็เสียเวลาติดไฟแดงกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
ทุกครั้งไปนะคะสุดท้ายก็ใช้วิธีวัดใจเอาฝั่งไหนจะไปก่อน
มันเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้าน
ซึ่งเขาบอกว่าปัญหานี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะมันเป็นมาหลายวันแล้วคุณกาย ครับ
ดึกหลังสามทุ่มเนี่ยแดงสามฝั่งก็จอดจ้องหน้ากันอย่างนี้ทุกครั้งไปนะคะ
รถก็สับสนแต่โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่า แดงสามฝั่งไง
คิดดูถ้ามันเขียวสามฝั่งเนี่ยมันก็คงจะไม่ไม่อย่างนี้หรอก
แต่แดงสามฝั่งจอดอยู่ก็ไม่รู้ใครจะไปก่อนนะมองกันเลิกลากกัน
เลิกลากแล้วก็เอ๊ะนั่นก็หยุดนี่ก็หยุดสุดท้ายก็ต้องมีสักฝั่งหนึ่งไป
แล้วถึงได้รู้ว่าอ๋อไฟมันเสียนะคะ
ก็เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่มีใครเข้ามาแก้ไขค่ะ
จนกระทั่งมีคลิปคลิปนี้ออกมานะคะล่าสุดปรากฏว่าเมื่อเช้านี้แขวงทางหลวงกระบี่นะคะ
ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบปัญหาแล้วแล้วก็ซ่อมระบบไฟให้กลับมาใช้ได้ตามปกติแล้ว
นี่ไงซ่อมเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมก็เขาบอกว่าแจ้งมาหลายวันแล้ว
เขาต้องประสานไปที่บริษัทเจ้าของระบบนะคะ
แล้วล่าสุดก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็แป๊บเดียวนะคะ
ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่มาแก้ไขให้เดี๋ยวคืนนี้สามทุ่มก็ไม่ต้องเลิกลักแล้วค่ะ
พอไฟแดงไฟเขียวก็จะทำงานตามปกติแล้วค่ะ